ไทยรัฐทีวีก็ไปถ่ายทอดสดตั้งแต่เช้าเลย
ได้คุยกับทางภูมิใจไทยก็คือคุณบีพุทธิพงศ์ บีพุทธิพงศ์

คุณอนุทินบอกว่าภูมิใจไทยเนี่ย
อยากจะมีสอสอในกรุงเทพให้ได้

มีโอกาสได้ทำงานในฐานะพักร่วมรัฐบาลมา

และสิ่งที่ภาคภูมิใจไทยทำให้เห็นก็คือ

ทำรับใช้ทั้งประเทศแล้วในกรณี กรุงเทพมหานครเนี่ย
ภูมิใจไทยได้กำกับดูแลหน่วยงานสำคัญที่มี อ่า
ความเกี่ยวข้องกับพี่น้องชาวกรุงเทพมากมายเช่น
ทรวงคมนาคม กระทรวงสาธารณสุข กระทรวงท่องเที่ยวเนี่ย
เราก็ได้ใช้เวลาสี่ปีที่ผ่านมาทำงานให้กับพี่น้องประชาชนชาวกรุงเทพ
เต็มที่ก็หวังว่า เราจะมีโอกาสได้นำเสนอ นะครับ
สิ่งที่เป็นความตั้งใจของเราที่จะทำต่อไปให้กับพี่น้องชาวกทม.
หลังจากการเลือกตั้งครั้งนี้แล้วก็หวังว่า
จะได้รับความเชื่อมั่นจากประชาชนชาวกรทมครับอืม

แต่คราวนี้มันต่างกันนะฮะคุณภาคภูมิ
คราวที่แล้วเนี่ยเรายังใช้ผู้แทนผู้สมัครเนี่ย
รับผิดชอบตัวเองแล้วก็ไป ลงพื้นที่สร้างความนิยม
แต่เที่ยวนี้เราเปลี่ยนแนว การดำเนินงานกับ ชาวกทม.

บูรณาการมาร่วมงาน แล้วท่านก็วางกรอบ ครับ
มันเป็นเรื่องของยุทธศาสตร์เป็นเรื่องของการนำเสนอ
ในเชิง องค์รวมนะครับไม่ใช่ปล่อยให้ผู้สมัครแต่ละคน
ไป หาเสียงกับพี่น้องประชาชนเฉย
เราทำให้ คนกรุงเทพมหานครได้รับทราบว่า

พลังประชารัฐในการเลือกตั้งครั้งที่แล้วหกสอง
พลังประชารัฐได้สิบสองคนนะสสจากสาม

พ้นจากตำแหน่งรัฐมนตรีไป

ท่านก็ไม่ได้ไปร่วมกิจกรรมการเมืองกับทางพักเดิมของท่านอีก
เราอยากจะเข้ามารับใช้พี่น้องประชาชนในกรุงเทพมหานคร
เราก็คิดว่าที่ผ่านมา เราใช้ ยุทธศาสตร์แบบนี้กลยุทธ์แบบนี้มันไม่ work
กรทมไม่เหมือนต่างจังหวัดต่างจังหวัดนี่เคาะประตูบ้าน
อยู่ในพื้นที่นานนานนะครับเอ่อ
เราก็เลย หารือกับทางคุณพุทธิพงศ์ซึ่ง เปรียบเสมือนเป็นเพื่อน รุ่นเดียวกันอยู่แล้ว
นะครับแล้วก็ได้ได้พูดคุยกันได้
ให้ศึกษาซึ่งกันและกันว่าท่านจะทำอะไรกับกทมในรูปแบบไหน

ก็เลยตัดสินใจที่จะเดิน

ใจไทยเราก็ช่วงโควิด ใช่ไหมฮะ
ในการเลือกตั้งคราวที่แล้วก่อนมีโควิดก็ถูกคนโจมตีมากมาย
เป็นไปได้ยังไงเอาเปรียบนายจ้างอะไรทำนองนี้เป็นต้น

มันทำให้งานไม่เสียในช่วงที่เรามีการล็อกดาวน์นะครับ
รถประจำทางไฟฟ้าเนี่ยนะครับ ทั้งหมดเนี่ย สี่พันแปดร้อย คัน
ตอนนี้เข้ามาอยู่ในระบบแล้ว หนึ่งพันสองร้อย กว่าคัน
ซึ่งถ้าเราสามารถเปลี่ยนระบบรถเมย์จากเครื่องที่มันพ่นควันเสียออกมาได้
มาเปลี่ยนเป็นรถเมย์ไฟฟ้าปรับอากาศด้วยเนี่ย
มันก็จะทำให้คุณภาพชีวิตของคุณกรทมดีขึ้นอย่างแน่นอน
สภาพการจราจรก็น่าจะคล่องตัวขึ้น
เพราะรถมีความสะดวกสบายแล้วก็ไม่ก่อให้เกิดมลพิษก็
ก็น่าจะทำให้เป็นสิ่งที่พรรคภูมิใจไทยได้แสดงให้คนกรทมเห็นว่า
เราเราก็ตั้งใจทำงานให้กับให้กับพี่น้องชาวกรทม.
ถึงแม้ว่าเราจะไม่มีสสแม้แต่คนเดียวในในกรุงเทพมหานคร ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ